จะพูดถึงเรื่องราวของคนสู้ชีวิตของเรา
คนสู้ชีวิตวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับแม่นิงค่ะ

แล้วก็รับจ้างทำงานสารพัด
เพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกถึงสามคนด้วยกัน
เรื่องราวของแม่นิงจะเป็นยังไงติดตามกับช่วง

พอ

ก็เหมือนแบบผิดหวังในชีวิตอย่างนี้ค่ะ
คือพออยู่ด้วยกันแล้วไปไม่ได้ก็ต้องเลิก
ดีกว่าไปจมปักทนอยู่อย่างนั้น
ใช่เพราะเรามั่นใจว่าเราเลี้ยงลูกของเราเองได้
คนแรกนี่เลิกเพราะเขาเจ้าชู้ค่ะ
พ่อแม่เขาก็เหมือนกีดกันด้วย
คนที่สองนี่ติดยาค่ะ

โดนจับแล้วเราก็ประกันวิ่งทุกอย่าง
สุดท้ายก็กลับไปเหมือนเดิมวนอยู่อย่างเงี้ยสามสี่รอบ
เลยแบบตัดสินใจว่าต่างคนต่างไปดีกว่า
คนที่สามนี่พ่อแม่เขาโอเคดีนะคะ
แต่ว่าตัวเขาติดยาเหมือนกัน
เวลาเมามาก็มาอาละวาดตบตีหาว่าเรามีชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังหลัง

เขาถึงขั้นแบบใช้อาวุธแล้ว
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราคุยกับเขาตรงๆว่า
หนูขอขอเงินสักก้อนได้ไหมหนูอยากตั้งตัว
เขาก็ทำรถทำอะไรให้ค่ะ
น้องเฟิร์สนี่อายุสิบสองค่ะ
น้องพีชนี่แปดขวบ น้องพอสนี่สี่ขวบครึ่ง

อยู่ใต้รถตั้งแต่ขวบครึ่งกับสองขวบ

คนแถวนี้เขาจะรู้ว่าเราเลี้ยงลูกใต้รถ
บางคนก็ขนม นมน้ำ เสื้อผงเสื้อผ้า

น้องๆเวลาน้องอยู่บ้านเงี้ยครับ

จอดรถปุ๊บจะเป็นหน้าที่ของใคร
คนนี้ล้างคนนี้เก็บคนนี้ยก
เหมือนตอนไปขายก็ถ้าอยู่เนี่ยคือจะช่วยเตรียม
ช่วยย่างไก่เราก็ทำอย่างอื่นได้
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดานี่แม่ต้องวุ่นหน่อย

ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ลูกก็จะอยู่กับรถ
เราก็จะเสร็จข้างบนก่อนถึงจะลงมา
ล่าง ค่ะ ไม่ค่ะคือแม่อยากได้นี้เราก็จะบอกว่า น้องเคย เรียกร้องอะไรไหมฮะ
หนูต้องเก็บเหมือนไปโรงเรียนห้าสิบบาทเนี่ย

แล้วหนูอยากได้อะไรหนูเอาเงินตรงนั้นไปซื้อ
บางทีแบบทำงานอย่างเงี้ย
แม่จ้างนะยี่สิบบาททำนี่นะทำนั่น
คืออยากให้เขาแบบโตขึ้นเขาจะได้รู้ว่าเงินเนี่ย

เหมือนใครจ้างทำอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย

ตอนนั้นลูกค้าเขาแบบมั่นใจในแบบ

จะทำได้เหรอหนูก็บอกลองไหมลองดู

ก็คือเงินตัดหญ้าตรงเนี้ยพอได้มามันก็
ยังพอมีรายได้มาหมุนกับส้มตำ
เพราะตอนนี้แย่ ส้มตำแย่ค่ะ มันแพง
เมื่อวานเขาจ้างไปฉีดยาฆ่าหญ้าหลังบ้านใช่ไหม
ก็เอานะเอาที่ได้มามาซื้อของวันนี้
เพราะไม่หยุด ไม่เคยหยุด
จริงนะพี่เขาจ้างเก็บขยะอย่างนี้ยังทำเลย

ถ้าวันไหนเราหยุดหรือเราไม่มีจริงเราก็เอาไปขาย
นี่คือแบบจะไม่ขายไม่ขายสเปะสปะนะคะ

เฮ้ยมันไม่ไหวจริงๆมันไม่มีจริงๆถึงจะเอาไปขาย

ลูกอดไม่ได้แม่อดได้
เรามองหน้าลูกเวลาเหนื่อยก็มองหน้าลูก

เฮ้ย เราอดได้นะลูกอดไม่ได้นะ

เราคือทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเพื่อนทั้งพี่ของลูก

คนเล็กก็จะบอกเดี๋ยวพอพอโตนะแม่
พอจะช่วยแม่ขายส้มตำเลยเราจะได้รวย
เนี่ย มันก็จะหายเหนื่อยค่ะมันจะหายเหนื่อยตรงนี้แหละ

ถ้าวันนี้เราท้อพรุ่งนี้เราก็ท้อต่อไปเรื่อยๆ

พรุ่งนี้เราก็มี พรุ่งนี้ไม่มี
มะรืนเราก็ต้องมีสักวันมันต้องมีค่ะ
อย่าท้ออย่างเดียวค่ะ
สู้นะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่นิงด้วยนะคะ
อย่างน้อยแม่นิงก็ยังมีลูกที่คอยอยู่เคียงข้างนะคะ
แล้วก็เราสองคนกับทีมงานเป็นกำลังใจให้กับแม่หนิงด้วยเช่นเดียว

ใครที่อยากจะอุดหนุนส้มตำไก่ย่างแม่หนิงนะคะไปอุดหนุนกันได้
ซอยเลียบวารีห้าสิบเก้าแขวงโคกแฝดตำบลเอ่อเขตหนองจอกกรุงเทพนะคะ
หรือว่าใครที่มีงานรับจ้างทั่วไปนะคะโทรสอบถามได้เลยนะคะ
เบอร์แม่หนิงนะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หก ค่ะ สู้ๆค่ะ
ชอบตอนที่คุณแม่เขาพูดถึงคุณลูก พูด่ ไปยิ้มไปแต่ก็มีความซาบซึ้งน้ำตาก็ไหลไป ใช
เพราะ ทุกคนต่างก็เป็นห่วงซึ่งกันและกันจริงๆ อะ จริง ใช่ค่ะ น่ารัก